สบคได้มีการสรุปออกมาประจำวันนี้นะครับ
รวมถึงเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัด
เพราะว่าวันนี้อย่างที่เราเห็นไปว่าสายการบินก็เริ่มเปิดแล้ว
แล้วก็มีคนเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดนี้
คุณหมอทวีสินโคศกสบคก็เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เอามาดูเรื่องของผู้ป่วยรายใหม่กันก่อนนะครับ
วันนี้ก็ต่ำสิบเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่หกราย
เป็นผู้ป่วยที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
ก็คือชายไทยอายุ หกสิบสี่ ปี มีประวัติเดินตลาดในกรุงเทพมหานคร
ก่อนที่จะมีอาการเจ็บป่วยนี่แหละครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสบคก็เป็นห่วงด้วยนะครับ
เพราะว่าตลาดของเราใกล้จะเริ่มผ่อนคลาย

แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผลพวงมาจากการค้นหาเชิงรุก
ในพื้นที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะรา
จนกระทั่งพบผู้ป่วยอีกห้ารายนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสอง ราย
แล้วก็วันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตยังมี ห้าสิบสี่ ราย
สรุปกันอีกครั้งฮะผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเรานะครับ
ตั้งแต่การประบาดเริ่มแรกจนถึงวันนี้คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย
ดังนั้นผู้ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
เป็นเลขหลักร้อยแล้วนะครับคือ๑๘๗ราย
ส่วนเสียชีวิตยังเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายนะครับ
ขณะที่ในวันนี้จะมีคนไทยเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ
ทางสายการบินก็จำนวนสองเที่ยวบิน
คือจากเนปานนะครับ สามสิบแปด คน
แล้วก็จากสิงคโปร์เยอะหน่อยนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
ส่วนพรุ่งนี้ก็มีกลับมาจากคาซักสถานแล้วก็เนเทอร์แลนด
ซึ่งเป็นการเก็บตกมาจากคนไทยที่อยู่ในยุโรปนะครับ
แล้วก็มาจากดูไบก็เป็นเกือบสองร้อยคนเลยนะครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่าวันนี้มีการเดินทางบนท้องถนนจำนวนมาก
เห็นรถเห็นราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็คนที่เดินทางโดยสายการบิน

กราฟคนเดินทางพุ่งขึ้นทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถขนส่งสาธารณะ
ซึ่งยอมรับว่ากังวลใจนะครับที่มีการเคลื่อนย้ายคน

ทั้งนี้จากสถิติรถเข้าออกกรุงเทพมนครเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าแสนหกหมื่น คัน

อาจจะรู้สึกสบายใจหรือว่ารู้สึกผ่อนคลาย
กับเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยที่ลดน้อยลงหรือเปล่า

แต่ว่าเรื่องนี้นะครับต้องย้ำว่าทางการแพทย์
ยังเชื่อว่ามีคนที่เป็นภาหะอยู่
ดังนั้นขอให้ทุกท่านยังคงดำเนินการตามมาตรการ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่างเคร่งครัด
หรือว่าใครกลับภูมิลำเนาไปแล้วก็ไม่ควรจะออกจากบ้านนะครับ
ควรจะกักตัวอยู่เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด

นี่ก็มีคำถามให้คุณว่าคนที่เดินทางกลับไปภูมิลำเนา
ในช่วงนี้วันหยุดจะต้องกักตัวสิบสี่วันหรือเปล่า
นี่ประชาชนบางส่วนก็ยังไม่รู้เลยนะ

แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ที่เป็นภาพนิ่งรถติดยาวเนี่ยนะคะ

เมื่อเช้านี้ทางหลวงสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวมุ่งหน้านครราชศรีมา
โอ้รถเนี่ยก็ติดยาวเลยเหมือนกันนะคะ
นะครับดังนั้นก็ต้องดูมาตรการจังหวัดต่อด้วยนะครับ
ว่าจังหวัดที่เราเดินทางกลับไปเนี่ยไปถึงเนี่ย
เขามีมาตรการอย่างไรคุณต้องกักตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล
เคหสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งดำเนินคดีเพิ่มเติมไปอีกห้าร้อยสี่สิบห้าคน

แล้วก็ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คดี
ส่วนใหญ่แน่นอนถูกดำเนินคดีในข้อหารวมกลุ่มมั่วสุมเล่นการพนันนั่นเองครับ

สำหรับใครที่จะไปที่หน้ากระทรวงการคลังที่วันนี้เขามีการตั้งโต๊ะเนี่ย
คือหลังจากวันนี้แล้วจะไปได้อีกทีนึงก็คือวันอังคารเลย
เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดนะคะ
แล้วก็ล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาเรื่องการแจกบัตรคิวอะค่ะ
จากเดิมที่จะบอกแจกสี่ร้อยใช่ไหมตอนนี้แจกเพิ่มมาอีกสองร้อย
เป็นรวมหกร้อยแล้วตอนนี้ แล้วแล้ว ใช่ เป็นหกร้อยแล้วแล้วเพิ่มแล้ว เพิ่มเป็นพันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดจริงเขาบอกว่า
อาจจะได้ สองพัน คนใน วันนี้นะครับส่วนที่กระทรวงการคลังก็มีการประชุมอยู่ด้วยนะครับค่ะ ใช่
ประชุมว่ากลุ่มคนที่ไม่เข้าข่ายไม่เข้าเกณฑ์หรือว่าต้องเก็บตกกันยังไง
เขามีการประชุมร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงอื่นด้วยนะครับ